จะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์น่าตื้นตันใจแล้วก็น่าประทับใจนะคะเมื่อชาวเน็ตค่ะแห่แชร์เรื่องราวของชายชาวต่างชาติ
ซึ่งไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็อยู่ห่างไกลจากประเทศไทยมากด้วย
ก็คืออยู่แอฟริกาเนี่ยนะคะแต่ยังสามารถรับรู้ถึงพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ค่ะ
จากกรณีที่สื่อโซเชียลแห่แชร์แล้วก็ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่ชาวต่างชาติถือเหรียญห้าบาทที่มีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมระบุเนื้อหาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าประเทศซูดานในทวีปแอฟริกา
ซึ่งอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยเป็นอย่างมาก
จะรู้จักในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลังจากที่มีวัยรุ่นชาวซูดานนะคะได้มาขอเหรียญของประเทศไทย
จากคนไทยที่ไปทำงานที่นั่น
พร้อมกับสื่อสารด้วยภาษาไทยภาษากาย
ที่แสดงออกมาว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตแล้ว
ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
ทั้งบอกว่าขอบคุณที่นำเรื่องราวดีๆนำมาเสนอพระบรมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยิ่งใหญ่มาก
ขนาดประเทศที่อยู่ห่างไกลยังคงทราบถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ที่แผ่ไพศาลอยู่ทุกหนทุกแห่ง
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะได้สอบถามเรื่องดังกล่าวไปยังเจ้าของโพสต์
ซึ่งอยู่ที่ประเทศซูดาน บอกว่าตอนนี้มาทำงานเป็นช่างซ่อม ซ่อมเครื่องจักรกลของบริษัทพลังงานไฟฟ้า
ซึ่งมีเจ้าของเป็นคนไทยอยู่ที่เมืองเอลเจอรี่แล้วก็จะเดินทางไปซ่อมบำรุงเครื่องจักรทุกปี
โดยในวันดังกล่าวนะคะมีชาวซูดานซึ่งคอยขับรถรับส่งคนงานไทยไปทำงาน
ได้มาสอบถามว่ามีเหรียญของประเทศไทยหรือไม่
ก็คิดว่าคงอยากจะได้ไปสะสมนะคะ

หยิบโทรศัพท์มือถือมาเปิดดูรูปข้างใน
ที่มีพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และนำมาเปรียบเทียบกับเหรียญที่ได้มา
แล้วก็พูดเป็นภาษาอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ

ประหนึ่งจะถามว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จสวรรคตแล้วใช่ไหม
ผู้โพสต์จึงพยักหน้าตอบว่าใช่
ทำให้รู้สึกขนลุกเป็นอย่างมาก
แม้แต่ประเทศที่อยู่ห่างไกลจากประเทศไทย
ยังล่วงรู้ถึงพระบรมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงรีบหาเหรียญบาทที่เหลือมามอบให้แก่ชาวซูดาน
อีกประมาณ สี่ถึงห้า คนที่มาคอยดูแล
เพราะประเทศซูดานไม่มีระบอบกษัตริย์

ได้เคยนำทฤษฎีโครงการฝนหลวงไปใช้
เนื่องจากว่ามีสภาพภูมิประเทศที่แห้งแรง
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าแม้แต่คนขับรถแล้วก็เด็กรถ ปีนี้เขาจะยัง
เราช็อกไงเราขนลุกพอก็พูด
ประทับใจมันขนลุกเลยนะ ลองถามเขาว่า
ว่ารู้จักในหลวงได้ยังไงรู้จักประเทศไทย
หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจเพราะมันไกลกันนะก็ลองถามเขา

ในมือถือ ก็ดูเรื่อยๆครับติดตามข่าวเรื่อยๆเพราะประเทศเราโชคดี เขาก็บอกว่าทำมืออย่างเงี้ยคือประมาณ
ว่า ในหลวงน่าจะดีดีมากเก่งมาก
และในวันรุ่งขึ้นเมื่อได้พบกับชาวซูดานที่ให้เหรียญไป
ก็เลยสอบถามว่าเหรียญดังกล่าวยังอยู่หรือเปล่า
ทั้งหมดตอบกลับว่าพกติดตัวตลอดพร้อมกับนำเหรียญออกมาให้ดู
โดยทั้งหมดเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหรียญห้าบาทที่ชาวซูดานได้รับไป
เขารู้ว่าบุรุษที่อยู่ในเหรียญคือพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่

ซึ่งในปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ตัวเองแล้วก็เพื่อนคนไทยก็มาทำงานอยู่ที่ประเทศซูดาน
จนทำให้พวกเขารับรู้ถึงพระบุญญาบารมีของพระองค์